ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของน้องตุ๊กตาเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีที่อยู่ที่ชายนาฏที่เราตามกันอยู่หลายวันเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดวันนี้น้องได้รับการช่วยเหลือแล้วนะครับ อืม
น้องอายุสิบเจ็ดปีนะฮะ นี่ครับคนที่พาน้องไป ชื่อนายนพดล ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อในไข่อายุห้าสิบปีนี่นะฮะนายนพดลเต่าทองนะครับ
ตำรวจสืบสวนจนพบว่าพาเด็กเนี่ยไปหลบซ่อนตัวอยู่ในหอพักแห่งหนึ่ง
ซึ่งเด็กสาวก็ได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัยนะฮะ
ถูกนายนพดลพามาจากบ้านที่ชายนาฏตั้งแต่วันที่ยี่สิบมกราคมนะครับ
น้าสาวก็มาตามหาอยู่หลายวันมีหมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ยที่มาช่วยตามหาด้วย

ตำรวจก็ประสานกันหลายท้องที่นะครับทั้งชัยนาฏทั้งอินบุรีสิงห์บุรี
แล้วก็ที่สมุทรปราการที่เป็นถิ่นที่อยู่ของนายนพดล

เรื่องต้นคือพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์โดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็น
ใช้กำลังประทุษร้ายใช้อำนาจครอบงำผิดคลองธรรม
หรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการอื่นใด
อีกข้อหาหนึ่งคือพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปี
แต่ยังไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบีดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
เพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารย์
ก็อย่างที่ทราบนะฮะน้าสาวของน้องตุ๊กตาเนี่ย
ไปแจ้งความแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบ
สัมภเวษีแล้วก็สื่อมวลชนด้วย เมื่อวานก็มาคุยกับผม ค่ะ
ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ บอกว่าน้องตุ๊กตาเนี่ยรู้จัก
เรียนต่อนะจบมสามต้องอยู่ที่บ้านเพื่อดูแลแม่ที่มี
อาการทางจิตประสาทแล้วก็มีน้องสาวอีกคนนึงเรียนอยู่ชั้น
มหนึ่งนะฮะ เนี่ยรู้จักได้เดือนกว่านะฮะ นายนพดลเนี่ย ซึ่ง
ใช้โปรไฟล์ไม่ตรงปก เป็นชายหนุ่มดูดีเลยล่ะ หลอกเด็กหลอกน้อง
ก็ไปหลอกเพื่อนของน้องตุ๊กตาที่ก็รู้จักกันแบบเป็นวงทาง
รถไปรับน้องตุ๊กตาที่บ้านแล้วเอามาส่งนะบ้านอยู่ชายนาฏนะอำเภอเมือง
ให้พามาส่งที่แถวอินบุรีสิงห์บุรี จะให้ห้าร้อยบาท เพื่อนก็รับน้องตุ๊กตาไปส่ง
แต่ด้วยความที่เป็นเด็กนะฮะนายนพดลก็หลอกว่าไปแป๊บเดียว
เดี๋ยวเอามือถือให้อะไรให้แล้วหายไปเลยตั้งแต่ยี่สิบมกราคม
วันศุกร์ที่ผ่านมา ได้เบาะแสว่าคนที่พาไปเนี่ยรูปร่างเป็นแบบไหนอะไรยังไงไล่ตรวจสอบไปพบว่าอ๋อคือนายนพดลหรือว่านายไข่
แล้วมีถิ่นที่อยู่อยู่แถวสมุทรปราการตามไปหาที่บ้านญาติ
ญาติบอกโอ๊ย ตัดขาดกันเป็นสิบปีแล้ว เคยมาอยู่ด้วยก็ก่อเหตุ
่อเรื่องก่อราวขโมยของในบ้านแล้วสุดท้ายวันนี้ก็ไปเจออยู่ที่
หอพักแห่งนี้นะฮะ นายนพดลหรือว่าในไข่นะครับ
พาน้องตุ๊กตามาอยู่ที่นี่ วันนี้ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ได้เจอกับทาง ผู้ที่เขาเป็นลูกชายของเจ้าของหอพักนะฮะ
บอกว่าในนพดลหรือว่าในไข่เนี่ยเขาทำงานเป็นรอปภนะค่ะ
แล้วมาขอเช่าห้องพักที่นี่เพิ่งมาเช่าเมื่อสิบสองมกราคม
ตอนนั้นมาอยู่คนเดียว ปกติจะไปเข้างานเนี่ยเข้ากะตอนห้าโมงเย็น
แล้วกลับมาตอนเช้า จนกระทั่งเย็นยี่สิบเอ็ดมกราคม
นายนพดลพาผู้หญิงคนนึงมาอยู่ด้วยที่ห้อง
ทีแรกก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เห็นว่าเขาก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ค่ะ
ส่วนฝ่ายหญิงเองก็ไม่เห็นมีท่าทีขัดขืนอะไร
จนกระทั่งมีโอกาสได้เข้าไปถามไปคุยถามน้องผู้หญิงว่าเออเป็นมายังไงอะ
ถึงมาอยู่กับเนี่ยนายนพดลเนี่ย น้องเขาบอกเขาทะเลาะกับที่บ้านมา
เขากลับบ้านไม่ได้ ค่ะ จนกระทั่งได้เห็นข่าวทางโทรทัศน์
ว่าเขาตามหาหญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีหายตัวไปจากบ้าน
ไปกับผู้ชายคนนึงนะฮะ ซึ่ง ทาง หอพักเขาบอก
เขาก็ไม่คิดว่าจะคือคู่นี้อืมมารู้อีกทีก็เนี่ยแหละฮะ
วันนี้ตำรวจตามมาจับกลุ่มตัว
สงสัยอยู่ตอนแรกแต่ว่าเราก็ไม่อยากยุ่งเรื่องครอบครัวส่วนตัวเนาะ

แต่น้าสาวของน้องตุ๊กตาเนี่ยบอกว่าระหว่างที่หายตัวไปเนี่ยน้องตุ๊กตาโทรมาหาอยู่สองครั้ง นะฮะ ค่ะ
เหมือนวงการให้พูดว่าให้พูดแบบนั้นแบบนี้ห้ามพูดอย่างนั้นอย่างนี้

อยู่กับใคร

หนูมาอาศัยเขาอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะให้ ฮะ หนู หนูหนู

ใคร หนูมาเอา

คือน้าสาวบอกอันนี้คือรอบสองโทรมาเมื่อคืนวันอาทิตย์นะ

แล้วพอถามถึงบุคคลที่สามก็เปลี่ยนเรื่อง
บางทีมี สะอึก สะอื้นเหมือน ร้องไห้ ใคร ทำอะไร หนู

อะไรก็อยู่กับปกติดี
ความจริงแล้วอาจจะถูกนายนพดลเนี่ยเขาขู่
อะไรยังไงก็ได้เด็กก็เลยไม่กล้าที่จะไปขอความช่วยเหลือจากใคร
ค่ะนี่วันนี้หมอปลาพอรู้เรื่องว่า
ตอนนี้เจอตัวน้องเจอตัวนายนพดลแล้ว
หมอปลาตีรถไปแล้วนะคะ
กำลังนั่งรถไปที่สพเมืองชัยนาฏเลยตอนนี้
ปัจจุบันนี้ค่ะหมอปลาบอกว่าขอไปดูหน่อยดิ
ขอไปดูหน้าคนที่หลอกน้องวัยสิบเจ็ดปีไปอยู่ด้วยหน่อย
ว่ามีนิสัยเป็นคนแบบไหน
เชื่อว่ายังมีคนถูกหลอกแบบนี้อีกหลายราย

คนที่อ้างว่านามสกุลใหญ่โตรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ
เวลาเจอหน้าเขาจะทำยังไง เพื่อจะไปดูหน้าไอ้ นี้ และจะถามว่าจิตใจมึงทำด้วยอะไร และที่สำคัญนะครับ ผมเชื่อว่ามีผู้เสียหายเยอะมากแต่ กลัวสิ่งที่มันข่มขู่และอยากจะรู้เหลือเกิน
สิ่งที่มึงอ้างว่านามสกุลมึงใหญ่โตเนี่ยใหญ่โตขนาดไหน
แล้วว่ามีพักพวกอะไรอายการอะ
ผมก็เชื่อว่า ระดับอัยการอะเขาไม่ไปคบกับไอ้คนประเภทนี้หรอก
หมอปลาที่เข้ามาช่วยเหลือทางน้าสาวของน้องตุ๊กตานะฮะ

เนี่ยน้าสาวของน้องตุ๊กตาบอกว่า
ตอนที่น้องตุ๊กตาหายไปเนี่ยแล้วมีชาวบ้านบอก
เห็นเนี่ยผู้ชายสูงอายุเนี่ยขี่จักรยานยนต์พาน้องไปเนี่ย
คือยังไม่ทันตามหาแล้วรู้ว่าเป็นใครเลย
มีเบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งเนี่ย
โทรมาหาน้าสาวของน้องตุ๊กตา

หรือจะบังคับถามจากเด็กหรือยังไงก็ไม่รู้
แต่พูดว่าเขาเนี่ยเขาไม่ใช่นายนพดลนะ

แต่เขาเนี่ยรู้จักอย่าไปตามเขาเลย
เขารู้จักกับอายการฝั่งนู้นเดี๋ยวจะถูกเขาฟ้องเอา

ซึ่งสุดท้ายน้าสาวนี่คือน้าสาวของน้องตุ๊กตานะฮะ

อุ้ย เพราะเขาคุยกันทางเฟซบุ๊คกันอยู่เดือนกว่าไง
ค่ะเป็นภาพคู่อย่างนี้เหรอคะ
เป็นภาพไม่แน่ใจภาพเดียวหรือภาพคู่แต่เป็นว่า

ถ้าเกิดเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ได้ไม่ใช่คนที่พาหลานเข้าไป
แล้วพอ search ไลน์ไปแล้วขึ้นหน้ามาอย่างเงี้ยชื่อหน้า

อันนี้เขาไปหาภาพเพิ่มเติมมาจนเจอว่าคือนายคนนี้เนี่ย
แล้วไปมีภาพหลานสาวเขาในไลน์ของตัวเองได้ยังไง

หมอปลาก็ช่วยก็ไล่กันจนรู้ว่าผู้ชายคนนี้ชื่อนายนพดลชื่อนายไข่

แล้วเชื่อไหมฮะพอไปตรวจสอบประวัติของนายคนนี้เนี่ย
ก่อเหตุลักษณะแบบนี้เอาไว้อย่างโชคโชนมาก นั่น
ระหว่างที่ยังตามหาน้องตุ๊กตาไม่เจอเมื่อวานนี้
มีหญิงสาวคนหนึ่งติดต่อมาหาหมอปลา
แล้วก็คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลา

ปัจจุบันนี้เธออายุสิบแปดปี
แต่ตอนก่อนที่ ตอนที่เกิดเหตุเมื่อสองปีก่อนเธออายุสิบหกปี
เธอบอกเธอได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันเป็นแอปหาคู่
แล้วก็มีการแอดเฟซบุ๊กกัน คุยกันต่อทางเฟซบุ๊ก
ชายคนนี้คือชายหนุ่มนะ ค่ะ คุยกันจนแบบโอ้ยรู้สึกชอบกันอะ
เพราะก็เหมือนน้องตุ๊กตาเจอ นายนพดลเนี่ย
ไปเอารูปของคนอื่นมาใช้ในเฟซบุ๊คของตัวเอง
โปรไฟล์ในแอปต่างเวลาคุยกับหญิงสาว
โดยจะเลือกเน้นแต่เด็กที่อายุแบบยังเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ยังตัดสินใจเองไม่ได้ เนี่ย คือตั้งใจเลยแหละ
ทีนี้ พอชอบรู้สึกชอบพอแล้ว ก็พยายามจะขอวีดีโอคอร์นะ
น้องน้องหน่อยเขาบอกนะฮะ แต่นายนพดลก็บ่ายเบี่ยงอ้างไปเรื่อย
ไม่วีดีโอคอร์ให้เห็นแต่ภาพนิ่งทางเฟซบุ๊ก
คุยไปได้สักสองเดือนนัดเจอกัน
นายนพดลนัดเจอกันที่จังหวัดศรีสเกตนะ
เพราะบ้านของน้องเนี่ยเขาอยู่ศรีสะเกด
เจอกันครั้งแรกน้องหน่อยบอกตกใจพี่
เพราะมันไม่ตรงปก มันไม่ใช่เลย
แต่ตอนนั้นมันเหมือนกับด้วยความเป็นเด็กอะฮะมันก็แบบไม่รู้จะทำอะไร
มันทำอะไรไม่ถูกแล้ว ทำอะไรไม่ถูกมากกว่ากลัวด้วยอะไรด้วย ใช่

แล้วพาเขาไปนู่นเลยสมุทรปราการเหมือนกัน เนี่ย ค่ะ
มาอยู่สมุทรปราการ อยู่ได้สามเดือน
อยากหนีกลับบ้านทุกวันหนีไม่ได้
คมคู่ถูกทำร้ายร่างกาย
จะเดินไปไหนจะซื้อข้าวจะไปทำงานเป็นรอปภ
ในไข่หรือนายนพดลพาไปด้วยตลอด

ย่ำยีทั้งร่างกายและจิตใจ
สุดท้ายเดชบุญรอดได้เพราะอะไรรู้ไหม

นายนพดลไปก่อคดีลักทรัพย์เอาไว้
มีหมายจับคดีลักรถจักรยานยนต์
ตำรวจตามตัวเจอก็เลยไปจับตัว
น้องก็เลยรอดรอดชีวิตจากนายนพดลมาได้
แต่รอดมาได้ในสภาพตั้งท้องมาด้วย
ก็กลับมาอยู่บ้านที่ศรีสเกต

คือคุณแม่บอกลูกสาวกลับมาก็ดีใจนั่นแหละ
แต่ว่าความช้ำใจกับลูกที่ต้องไปเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย

ตอนนั้นไปเจอกันที่นู่นหนูปรากฏว่าหนูก็โดนหลอก

แล้วพอหนูไปถึงที่นั่นแล้ว

แล้วก็ต้องเจอ
เพราะว่าเขาก็เหมือนกักขังเรา
แบบว่ามึงมาที่นี่แล้วก็กลับไม่ได้แล้ว

พอรู้ว่าหนูจะหนีปุ๊บก็ทำร้ายร่างกายจนเขียวช้ำไปหมด
ถ้าจะคบกันทางผู้ชายทางเฟซบุ๊กนะคะ

ก็น่าจะคุยกันแบบเปิดวิดีโอคอล
หรือทำยังไงให้เห็นตัวตนของเขา
ก็คือไม่อยากให้มาโดนแบบที่หนูเคยโดนมาค่ะ
อยากให้คนที่จะดูกันทางเฟซบุ๊คอะไรอย่างนี้
ก็ดูเขาว่าเขาตรงปกหรือเปล่า

น้องหน่อยบอกฝากเป็นอุทาหรณ์เลยนะฮะ
หลอกลวงทางสังคมออนไลน์มิจฉาชีพเยอะแยะไปหมด
หรือน้องหนูไปเจอแล้วไม่ตรงปกเนี่ย

น้องหน่อยบอกว่าพอในนพดลเนี่ย

น้องหน่อยเขาก็หนีมาเขาก็กลับมาที่บ้านเขาที่ศรีสะเกด
ทุกวันนี้นายนพดลยังส่งภาพมาข่มขู่นะฮะ
นี่เห็นไหม อยู่ดีเนี่ย
ส่งภาพมาข่มขู่เป็นรูปวัด
รูปหลุมฝังศพรูปเมนอะไรต่างนานา

เป็นห่วงลูกรักลูกขึ้นมาเลย
บอกถ้าไม่เอาลูกมาคืนเนี่ยจะทำแบบนั้นทำแบบนี้
ล่าสุดนายนพดลถูกจับอีกรอบแล้วนะฮะ
คือบริษัทไหนจะรับเป็นรอปภเข้าทำงานอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย

ใช่ค่ะแต่แบบนี้เนี่ยมันก่อเหตุซ้ำซ้อนนะ

โทษมันต้องไม่เท่าเดิมแล้วนะมันต้องหนักกว่าเดิมแล้วนะคะแบบนี้